นำเนื้อมะพร้าวน้ำหอมที่มัน อร่อยเด็ด แล้วต้องเลือกลูกที่ดีเท่านั้นนะ มาทำการปั่นปั่นปั่นโอ้โหบอกเลยว่าหอมอร่อย แล้วคุณผู้ชมถ้าลองไปนะไปที่นี่นะ อันนี้ เท่ากับว่ามันไม่มี น้ำตาลเลย ค่ะ อืม